ถึงเรื่องใหญ่เรื่องนี้

รวบมือฆ่า ลวงเจ๊อ้อยคือเรื่องนี้

กลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นเสียชีวิตกันเลย ใช่ค่ะ

จำได้ไหมคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

ออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็หายตัวไปค่ะ

นางดาลันตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

นางดารันแพรลอยหรือว่าเจ๊อ้อย

เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
หายตัวไปเนี่ยสามสิบมิถุนานะ

มุ่งหน้าไปที่ปั๊มน้ำมันที่ลาดย่า
ไปเจอกับสาว

คือนางวิลาวันแสงประดับเพชร
เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ

หลังจากนั้นชาวบ้านเขาไปเจอที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้

ของใช้ส่วนตัวของเจ๊อ้อยที่โดนเผา

เผาอยู่ริมแม่น้ำแควร์ใหญ่เนี่ย
เป็นเศษซากแบบนี้นะคะ

หลังจากนั้นนางสาวสาวก็กลับไป
ไปหาพลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัย

จังหวัดกาญจนบุรีไปอีกรอบนึงแล้วรอบ

ว่าเจ๊สาวนี่แหละร่วมกับในกอล์ฟ
ฆ่าเจ๊อ้อยแล้วเอาศพ

จุดที่ทิ้งก็คือตรงถนนสายแม่ละมุ่น

ที่นัดเจอกันแปดสิบกว่าโลค่ะ

ทำไมจู่สาวถึงยอมรับสารภาพอะ

ตามมายืนมองเลย

แล้วก็มาบอกว่าทำไมทำกับพี่แบบนี้
นี่คือตามมาหลอกหลอนทุกวันนะ

ทำไมสาวทำกับพี่แบบนี้

อนไม่ได้กินไม่ได้เลยพี่เบิร์ต
เรื่องแบบนี้มันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ

นักข่าวขอสัมภาษณ์วันที่ห้าเนี่ย
จะเห็นเลยว่าท่าทีของนางสาวสาวเนี่ยนะ

ใช้เสื้อคุมหัวเดินวนไปมารอบโรงพัก

มองไปที่นักข่าวไม่ได้เห็นนักข่าวอย่างเดียวไง
เจ๊อ้อยยืนอยู่กับนักข่าว

ไม่ใช่แค่ว่าไม่อยากให้นักข่าวถ่ายเห็นหน้าตัวเองนะ

ถ้าฉันเปิดเสื้อขึ้นมาเมื่อไหร่ฉันเห็นเลย

ว่าเจ๊อ้อยยืนอยู่ปนอยู่กับนักข่าว

รู้จักป้าอ้อยไหมฮะ

ว่าแกน่าจะไปอยู่ไหนอะพี่ตอนนี้ คุณสาวทราบไหมครับ
คุณถามครับ เพราะตอนนี้ครอบครัวเขาตามหาอยู่อะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับทางครอบครัวเขาย่าแม่ไม่รู้สึกไม่สบายใจอะครับ
โอ้โหจังหวะนี้แหละคุณผู้ชม
เนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะคะตำรวจก็ไปตามคำรับสารภาพของสาว
ปรากฏว่าไปเจอศพเจ๊อ้อยอยู่ในป่า
ลักษณะโอ้โหเหมือนกับโดนสัตว์กัดแท้แล้วคุณผู้ชม

คือโดนแท้แบบหน้าหัวนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วอะ
เจ้าหน้าที่นะต้องเอาเชือกโรยตัวไป
แล้วไปเอาศพขึ้นมามาส่งตรวจสอบ

ตอนที่ญาติเห็นร่างของเจ๊อ้อยนี่ร้องห่มร้องไห้
แล้วนี่ต้องเอาศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ

คันที่ออกจากมหาวิทยาลัยมา

คือถ้าเกิดเอากล้องวงจรปิดอันนี้
เชื่อมต่อกันนะมันจะสอดคล้องกันเลย
บ่ายโมงยี่สิบหกที่เราได้มาเราจะเห็นรถเก๋งของสาวกับก๊อฟเนี่ย

นี่ขับพาออกจากปั๊ม
มุ่งหน้าไปถนนแก่งเซียนลัดย่าเพื่อจะไปศรีสวัสดิ์เนี่ยแหละจะไปฆ่า
แต่ตอนนั้นคือคือเจ๊อ้อยยังไม่ตายตอนนั้นนะ
แล้วรถคันนี้ก็ผ่านตรงสามเหลี่ยมท่ากระดานหน้าอบตท่ากระดาน

คิดว่าเจ๊อ้อยน่าจะเสียชีวิตแล้ว
แล้ววงจรปิดหน้าอบตหนองเป็ดเนี่ยก็ก็จะเห็นเห็นอีกมุมหนึ่งที่จับภาพรถ
ตอนที่เอาร่างไปทิ้งนี่ค่ะ
แล้วผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงรถของนางสาวสา
จากจุดที่มีการทิ้งศพอะนะคะ เนี่ยแหละเป็นการเอากล้องวงจรปิดมาปะติดปะต่อเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลย ครับคุณผู้ชมฮะคำถามคือ
สาวกับกอล์ฟเนี่ย เขาวางแผนมาก่อนหรือเปล่า

หรือว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าซึ่งมันจะส่งผลกับการแจ้งข้อหา
ของทางพนักงานตำรวจเขา
สาวเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาตรงนะ
ว่าที่ลงมือสังหารเจ๊อ้อยเนี่ย เพราะอะไร
แต่สาวยอมรับว่าร่วมมือกับกอล์ฟครับ
ลวงเจ๊อ้อยพาไปอำเภอศรีสวัสดิ์
เอาลวงยังไงอะออกอุบายยังไง

สาวเนี่ยบอกกับเจ๊อ้อยว่า
นี่เจ๊อ้อยเดี๋ยวจะพาไปหาในทุนคนหนึ่งนะ
ที่เจ๊อ้อยเนี่ยไปกู้เงินดาวน์รถไปสามคัน
นี่นี่ในทุนคนนี้เดี๋ยวจะช่วยปลดหนี้สินให้เจ๊อ้อย
ก็เลยลวงเจ๊อ้อยไปเจอที่ปั๊มน้ำมันที่ลาดย่า

อ้อยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากมหาวิทยาลัย
มาเจอกับสาวแล้วก็กอล์ฟตามนัดครับ
หลังจากนั้นสาว เรียกเจ๊อ้อยให้สลับมา
ที่เปิดให้ดูไปแล้วนะก็นั่งออกไปด้วยกัน
แสดงว่าในรถมีสามคนคุณผู้ชม
สาวเป็นคนขับเจ๊อ้อยนั่งข้าง

ก็ขับรถออกจากปั๊มมุ่งหน้าไปอำเภอศรีสวัสดิ์ครับ
ระหว่างทางมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ตกลงเรื่องเงินกันไม่ลงตัวครับ
กอล์ฟเนี่ย เอาเชือกรัดคอเจ๊อ้อยจากด้านหลังไง
จากเบาะหลังไงจนเจ๊อ้อยเสียชีวิต
ย้ำอีกทีนี่คือคำให้การของสาว

ทั้งสาวกับกอล์ฟก็เลย พาศพของเจ๊อ้อยไปทิ้งริมหน้าผาริมอ่างเก็บน้ำ

หลังจากนั้นสาวโทรให้ผัวของตนเองไปเอารถของเจ๊อ้อยที่จอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันอะ
กลับไปไว้ที่บ้านเอาไปซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเจอครับ ค่ะ
แล้วตอนนั้น ผัวของสาวเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องว่าสาวกับกอล์ฟไปทำอะไรมา
หรือไปลงมือฆ่าเจ๊อ้อยไปแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะ
สาวอ้างว่าตอนเกิดเหตุเธออยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นคนที่ลงมือฆ่าคือกอล์ฟนะ
เธอขับรถอยู่ ส่วนกอล์ฟให้กับให้การกับตำรวจเนี่ยไม่ตรงกันนะ ค่ะ
สวนทางกับสาวครับ กอล์ฟบอกว่าผมร่วมก่อเหตุจริง อ้าว
แต่ผมไม่ได้ลงมือนะ คนลงมือคือสาวครับ อ้าว
สาวนี่แหละเป็นคนเอาเชือกไปรัดคอเจ๊อ้อยจนเสียชีวิต
และกอล์ฟยังอ้างอีกว่าผมเองเนี่ยแค่เอาเชือกที่รัดคอไปเผาทิ้งเท่านั้น
สาเหตุที่ร่วมมือกับสาวเพราะสาวบอกกับผมว่าจะให้เงินส่วนแบ่งด้วย
คุณผู้ชมมาดูทางคดีครับ หลังสอบปากคำตำรวจก็แจ้งข้อหา
ทั้งสาวและกอล์ฟเบื้องต้นในสี่ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
ข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพด้วยข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
และข้อหากระทำการใดๆกับศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรพลิกศพ
ส่งผลให้ทางคดีเปลี่ยนแปลง ทั้งคู่ครับยังให้การไม่ตรงกันอย่างที่บอกไป
ยังสรุปไม่ได้นะว่าเป็นสาวหรือเป็นกอล์ฟที่ลงมือฆ่าเจ๊อ้อย
เพราะสาก็อ้างว่าจ้างวานให้กอล์ฟให้ไปฆ่า และมีการวางแผนตั้งแต่ต้น
ขณะที่กอล์ฟให้การว่าที่ไปกับสาวเพราะสาวบอกว่าถ้าอยากจะยืมเงินเนี่ยมาขับรถให้หน่อย
แต่ทางพนักงานสอบสวนครับต้องสอบปากคำทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อรวบรวมคำให้การและเร่งดำเนินการให้ทันกำหนดเวลา
ในการคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนจะส่งฝากขังในวันนี้แหละ
และวันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะมีการแถลงคดีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ